ผมเดินทางไปวัดที่รวบรวมแหล่งมูเตลูมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย

หลวงพี่อุเทนเจ้าวาดวัดท่าไม้
ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการดูดวงชะตา
ที่ดาราและคนดังนับถือมากมาย

อาจจะก่อนสักอาทิตย์หนึ่งหรือสามวัน
ถือว่าสภาพของ

เราเห็นโควิด สิบเก้า ตามข่าว

หรือโรคที่มันระบาด

คุยแบบนี้ได้ ที่นี่ที่เดียว

วันนี้มาที่วัดท่าไม้
ขออนุญาตพระอาจารย์คุยกันทุกเรื่อง

ตอนที่ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าไม้

จากการตรากตรำทำงานมากมายมหาศาล

จากการเข้าอุโมงค์

คุณหมอจริงๆคุณหมอก็แนะนำว่าให้เรา

มาถึงเวลาต้องเจาะเจาะเอาเนื้อมาตรวจดูว่าใช่เนื้อร้ายไหม
แต่ว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ผ่าตัด
เป็นหรือเปล่าเนื้อร้ายหรือไม่ก็ไม่รู้
แต่ตั้งใจว่าถ้าเป็นก็จะไม่ผ่าตัด
ให้ผ่าตัด เพราะอะไรครับคุณพี่ผ่าเถอะครับ
จริงๆอาตมาทำกรรมฐานมานาน
ถ้าถ้าเกิดมากลัวตายเรื่องแค่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่อาตมาโยม

เดี๋ยวธุดงค์ก็แล้ว วิปัสสนาก็แล้ว
เรื่องแค่นี้ไม่ทำให้อาตมากลัวได้
แล้วเราก็พร้อมพร้อมตายทุกวันอยู่แล้ว
แล้วก็ตั้งใจไม่รักษา
แล้วก็ตั้งใจมอบร่างกายให้กับโรงพยาบาลอยู่แล้ว

ว่าให้เรามอบร่างกายให้กับโรงพยาบาลแล้ว
ก็เอาอวัยวะที่เราของเรามีเนี่ยทั้งที่เป็นประโยชน์

คือจะเอาเอาอวัยวะเนี่ยไปต่อชีวิตได้อีกหลายคนเลย
จริงๆเนี่ยคิดจะมอบมอบหลายรอบแล้ว

คือจะมอบไต มอบไต มอบตาข้างหนึ่ง

ไม่กลัวโยม คือร่างกายมันเป็นของไม่มีประโยชน์
ร่างกายมันเป็นของที่ต้องทิ้งต้องเน่า ต้องสลาย ครับ
แต่ถ้าร่างกายเราสามารถให้ชีวิตคนต่ออายุคนไปได้อีก

หลวงพี่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าหลวงพี่เป็นคนอายุสั้น
ใช่ สี่สิบห้าสิบก็จะเสียชีวิตแล้ว

แล้วตมาเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองอายุสี่สิบเก้าก็จะประมาณนั้น
เพราะว่าได้จากตำราที่ตัวเองเรียน
แล้วก็เคยลองตำรานี้ก็ค้นมาแล้ว
คนนั้นเนี่ย อายุ สี่สิบเก้า ก็เสียพอดี
อาตมาก็พอมาคำนวณตัวเวลาตัวเองเนี่ย

แต่เราเรียนตำราเพื่อพิสูจน์ ว่ามันต้องพิสูจน์ได้

มันเมื่อเราเรารู้อย่างเงี้ย ถามว่าน้อยไหม

ทีแรกหน่อย ทีแรกก็ตกใจ
เพราะว่าเราไปใช้ตำรากับคนคนหนึ่ง

แม่นเลย เป๊ะเลย ใช่

พอเราคิดได้หลังจากเราเข้ากรรมฐาน

เรายิ่งต้อง เพียรไปให้พ้น

ถึงเวลาบั้นปลายเราจะทรมานมาก

เกิดอะไรขึ้นมาก็จะไม่รักษา

เหมือนช่วงเวลานับถอยหลังของพระอาจารย์เรื่อยๆ

เห็นภาพตัวเองตอนเสียชีวิต
อย่างที่เราใช้ตำราโหราศาสตร์นะ
ดูไหมครับว่าบั้นปลายของเรา
วันสุดท้ายของเราเป็นภาพแบบไหนครับของพี่?

จะพยายามไม่ร้อง
แล้วก็จะนอนนอนหลับให้ได้

ถ้าว่าชาตินี้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องชาติหน้า

ผมว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ทุกคนในประเทศไทยสนใจมาก
พระอาจารย์ต้องทำนายดวงชะตาประเทศไทย
เศรษฐกิจ บ้านเมือง โรคภัย ภัยพิบัติ

มาถึงหัวข้อของบ้านเมืองก่อน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามทัศนะดวงชะตาของประเทศไทย

ตำราที่เราเรียนและที่เราจะใช้
ในการคำนวณบ้านเมืองหรือว่าดวงชะตาของโลก

ตำราบอกว่า ตอนนี้ยังอยู่ในราหูค้นทรัพย์
คือราหูไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ
เพราะฉะนั้นทำให้ประชาชนเนี่ยปัญหามันคือ
ที่ผ่านมามันมีราหูล่าจันทร์ จันทร์ล่าราหู

นะยังจะครองตำแหน่งนี้ไปถึงมีนาปีหน้า

คือ ประชาชนเนี่ยมันเปรียบสมัยเหมือนดาวจันทร์จันทร์เหมือนประชาชน
มวลมหาประชาชน มวลประชาชน ค่ะ
ลาหูเนี่ยมันหมายถึงการหนี้สิน
ความ กู้หนี้ยืมสินใช้เงิน
มันหมายถึงการพนันหมายถึงสิ่งมอมเมาทั้งหลาย ครับ

มันหมายถึงประชาชนจะมีปัญหาเรื่องการใช้เงิน

ก็คือการกู้หนี้ยืมสิน
รัฐบาลก็จะมีแต่กู้หนี้
เงินหมด เงินไม่พอ ของแพง ครับ

อืม อะไรที่เกี่ยวกับที่เป็นเกี่ยวกับพวกนี้จะปลอม ครับ
แล้วมันยังรวมไปถึงประชาชนจะเดือดร้อนเพราะบัตรเครดิต ครับ
และประชาชนจะไม่มีเงินใช้
ประชาชนจะมีชีวิตท่ามกลางความทุกข์ยาก
มันเรียกว่าดวงชำรุดหรือว่าดวงแตก ครับ
หรือว่าดวงพินทุบาทอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าเราเรียนตำราเอาตำราที่ว่าตามนี้
ประชาชนเนี่ยจะอยู่ท่ามกลางความลำบากทุกข์ยากเนี่ย

ไปถึงมีนาปีหน้าวันที่

แต่ว่าตอนนี้ที่ผ่านมา

พรุ่งนี้จะขยับกลับ กลับไปในราศีเมษตรงองศา
พรุ่งนี้สิบเก้าใช่ไหมโยม

แล้วมันก็เกิดจันทคาตพอดี
มฤตยูเนี่ยกุมดวงเมืองไปอีกสองปี

มันหมายถึงความไม่แน่นอน
คือมฤตยูมันคือความตาย ใช่ไหม
ความตาย การเปลี่ยนแปลง
การปฏิวัติ นวัตกรรม ครับ
และยังหมายถึงสิ่งที่แปลกประหลาด
สิ่งที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเป็น รับมือไม่ได้
มันคือโรคโรคหาหาป่า

ตั้งแต่ปรืนนี้วันที่ยี่สิบ
ก็จะเริ่มกลับมาจะเห็นตัวเลขกลับมาอีก
หรือโรคที่มันระบาดและโรคแปลก

คือพฤศจิกาเนี่ยเปิดประเทศจริง

อะไรเงี้ยมันยังไม่มียังปะปลายอยู่

วิกฤตกว่าที่ผ่านมาไหมครับ
ถือว่าเหมือนเดิมกลับไปล็อกดาวน์จะเจอปัญหาเรื่องล็อกดาวน์เหมือนเดิม แน่นอน

คิดว่าเริ่มเนี่ยยี่สิบจะเห็นตัวเลข
วันนี้ผมขนลุกเลยนะ ยี่สิบเนี่ยก็คือ

สักก่อนสามวันหรือเจ็ดวัน ครับ

ต่อเนื่องกระจาย

ถ้าจะเกิดมีอะไรที่ต้องเกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ผิดศีลห้าข้อเนี่ยมันไม่ทำไม่ได้

วเนี้ย ใช่ เพราะจริงตอนนี้ยอมจะเห็น

แบบ โหไม่อยู่ เอาไม่อยู่เลย
เห็นไข้หวัดนกระบาด

จึงเห็นวิธีเห็นเห็นโลกเนี่ย

ที่ประเทศจีนถึงเอาไม่อยู่เพราะว่าดาวเนี่ยมันเขียนว่าต้องกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เหตุการณ์เหล่านี้มันจะกระทบถึงประเทศไทยเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นผ่านมา

ถือว่าดวงเมืองกับดวงโลกเนี่ยมันผูกแล้วตรงกันไว้ ใช่

โอ้โห จนถึงเมื่อไหร่ครับหลวงพี่?

เท่ากับธันวาใช่ไหม
ธันวามกรากุมภามีนาสี่เดือนครึ่ง

มฤตยูมันกุมทั้งหมดเจ็ดปี
ปีนะอยู่อยู่หนึ่งหนึ่งทุกหนึ่งทุกหนึ่งราศี

ฆ่าชีวิตคนทั้งโลกโดยเฉพาะประเทศไทยนะฮะ
จะหมดสิ้นไปจากประเทศไทยหรือหมดสิ้นไปจากโลก
หรือทุเลาเบาบางเมื่อไหร่ครับ หกหก

เพราะสองสองสองธาตุเนี้ยมันคือธาตุที่ตรงกับโรคร้ายพอดี

เพราะจะติดโรคจากเนี่ยง่าย
เดี๋ยวจะเห็นโรคระบาดหมูเยอะ
เพราะดาวเนี่ยมันคือห้ามฆ่าสัตว์

คือมันไม่มันมันไม่ต้องการให้คนกินกินเนื้อสัตว์อะ ครับ

มันคือต้องไม่ทิ้งสมาธินะ
เพราะดาวเนี้ยมันจะมันจริงแล้วมันจะมีคน

โรคภัยเหล่านี้ครับมันออกมาจาก
ห้องทดลองไหมครับพระอาจารย์ตามดวงมันบอก

ชาติไหนนะครับแต่มันออกมาจากห้องทดลองเลย
มันมาจากธรรมชาติฮะตามดวง

พ่อดาวนั้นเขียนว่าคาดไม่ถึง
หรือไปเอามาไปเอามันมาแล้วมันหลุด

พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาเอาชนะ ยาชนะยาไป เรื่อยๆ ใช่ ใช่
โยมจึงเห็นการแปรสภาพหรือว่า
การแปรตัวรูปของโควิดไปเรื่อยๆ
พอด่าที่บอกว่ามันเขียนว่าเดี๋ยวจะแปลไปเรื่อยๆ แปล เปลี่ยน อื้อ ฮือ

สมมติว่ารัฐบาลหรือว่าโลกเนี้ยเจอยามันก็จะแปลไป
เจอยามันก็จะแปรไป

ถ้าดาวเนี้ยมันเขียนว่า สมุนไพรไทยจะดังไปทั่วโลก

สมุนไพรไทยจะดังไปทั่วโลกและรักษาโรคได้เยอะแยะเลย

ต่างนานาที่เป็นสมุนไพร ใช่

พวกอันนี้ดีหมด
จะช่วยชีวิตคนบนโลกเนี่ยไว้ได้เยอะ
เราจะค้นพบสมุนไพรเหล่านี้แล้วก็

ประเทศไทยจะคิดค้นประสบความสำเร็จ
ในข่าวร้ายก็มีข่าวดี ดี

เนี่ยหรือประสบแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะ

ดีด้วยแล้วเร็วด้วยในไทยด้วย

ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง

ถ้าอาตมาดูเนี่ยจากตำรา

เก้า เพราะมันคือดาวเกตไปสถิต อืม

บ้านเมืองจะสงบร่มเย็น

ร่มเย็นเป็นสุขสู่ความวัฒนา
ถาวรก้าวหน้าไปด้วยกันเนี่ย
ก็อยู่ที่ตำแหน่งที่เป็น

ไม่น้อยจะค่อยๆหายไปเรื่อย ๆความขัด แย้งอะไรก็ คือเดี๋ยว ไม่มีแบบ ความ รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ดาวเนี้ยมันก็จะค่อยๆสงบ

คือวันนี้มันเป็นเหมือนเด็กไม่เอาคนแก่

แต่เดี๋ยวทุกอย่างก็จะทุกอย่างมันมีทางออก

มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนบนโลกนี้ ใช่

เมื่อเรามีคำว่าไม่จีรังยั่งยืนเนี่ย

ถ้าอาตมาเชื่อว่าทุกอย่างมีทางออก

ประชาชนต้องตั้งอยู่ความไม่ประมาท

มัธยัสถ์ อดออม ค่ะ

และศึกษาข้อมูลจากหมอให้ดี

อุปสรรค ขวากหนาม

เศรษฐกิจสภาวะการเงิน
ทุกเนี่ยมันยังตึงตัวอะไรแย่อยู่

เข้ามาแต่มันจะทยอยมา
มันไม่ได้มาแบบเหมือนเดิม
พอมันผ่าน ยี่สิบเก้า มีนาไปแล้ว

เป็นโลกของเกมอีกโลกเลยเต็มตัว

ขยะจะดี ใช่ไหมขยะจะดี

หลังจากยี่สิบ ไปปลายมีนาไปปลาย

ครับ เศรษฐกิจจะกลับมาดีขึ้น
ต่างชาติจะกลับเข้ามาเต็มเมืองเลย

อาจจะก่อนสักอาทิตย์หนึ่งหรือสามวัน

อย่างหกตุลาสิบสี่ตุลา
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ไม่กล้าบอก ครับ
แต่ถือว่าต้องน่าน่าจับตาเป็นเป็นอย่างยิ่ง
ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่วิกฤต ของผู้ใหญ่ที่ บริหารประเทศบริหารบ้านเมือง ค่ะ

เพราะมันคือความแตกแยก

มันคือหักหลังแตกแยก แก่งแย่งชิงดี

ถือว่าเป็นช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลง
การปกครองที่ ปัจจุบันที่ดูแลเนี่ยที่

มันจะดำรงอยู่กระทั่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็จะดีขึ้น

เดือนถือว่ารัฐบาลน่ากังวล

เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวอนาคต

แต่ถ้าเกิดขึ้นเราจะมีวิธีรับมือที่ดีกว่า
คือถ้าคนเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ก็จะไม่ถูกประวัติศาสตร์เล่นงาน

ก็จะถูกประวัติศาสตร์เล่นงาน

ประวัติศาสตร์นั้นจะย้อนรอยกลับมาเล่นงานเรา

วันนี้เราเรารู้มันที่อาตมาคุยที่อาตมาบอก

เราก็จะเอาเนี่ยมาเป็นแนวทาง
ในการจัดการบริหารและเป็น guideline

ก็วิวัฒน์ตามโลกไปเรื่อยๆ
ใช่ แต่ยังคงในกรอบของพระพุทธเจ้าอยู่

พยายามดึงประชาชนเข้ามาสู่ธรรมะ

คือถ้ากรรมที่มันไม่ได้แค่กรรมหนัก

ไม่ใช่ฆ่าพ่อแม่ฆ่าอรหันต์เนี่ย

กรรมที่เหลือที่มันเบาไปกรรมเบาบางเนี่ย

แต่ถ้าเราเอาเกลือใส่ในแม่น้ำ

เพราะว่าเกลือมันไม่ส่งผลไปที่น้ำ

ก็ให้ลืมมันไป ทิ้งมันไป

ตอนนี้คนน่ะมันมีความยึดมั่นถือมั่นไม่เท่ากัน
บางคนตกอยู่ในความสุข
บางคนติดอยู่ในความทุกข์

วิปัสสนากรรมฐานคือความรู้แจ้ง ครับ

คือวิชาในความรู้ยิ่งในการทำให้แจ้ง
แจ้งด้วยปัญญาและก็สติสัมปชัญญะ ค่ะ
สรุปแล้วกรรมแก้ได้ไหมฮะ แก้ได้